มีเรื่องมาเตือนกันหน่อยนะคะบรรดาคุณผู้หญิงทั้งหลายค่ะ
กระเป๋าใบเล็กเล็กเนี่ยชอบฮิ้วจังเลยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย

ใช่ไหม แบบนี้ ใช่ไหม แบบนั้นอะแบบนั้นอะ
แล้วพอเข้าไปอย่าลืมเตือนสติตัวเองนะว่าตัวเองถือกระเป๋าสตางค์อยู่
และขากลับออกมาตรวจเช็คอีกทีว่าสิ่งที่เอาเข้าไปเอาออกมาด้วยหรือเปล่า
คุณผู้ชายก็เป็นแล้วใบใหญ่ด้วยเอาไว้ข้างหลังออกมาเอ้าไม่หยิบมาด้วย
ก็ต้องกลับเข้าไปนะคะแต่บางทีกลับเข้าไปแล้วมันไม่อยู่แล้วไง
ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินค่ะถือกระเป๋าสตางค์ของตัวเองสีแดง
เดินเข้าไปในห้องน้ำหลังจากนั้นค่ะสองนาทีผ่านไปค่ะ
ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาจากห้องน้ำ
สีแดงมันไม่อยู่ในมือแล้วเดินออกมาล้างมืออย่างนี้
กระเป๋าสตางค์อยู่ในห้องน้ำเธอลืมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะพอเธอเดินออกมาแบบเนี้ย
กล้องวงจรปิดมันจับภาพให้เห็นว่ามามือเปล่าแล้วทีเนี้ย
กระเป๋าสตางค์ลืมในห้องน้ำหลังจากนั้นผ่านไปค่ะ
มีกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในห้องน้ำเช่นเดียวกัน
แล้วออกมาพร้อมกับกระเป๋าสตางค์สีแดงมันเด่นชัด
ลุกล้องวงจรปิดมาแบบนี้ผู้หญิงคนนี้ถือมาก่อนนะคะ
แล้วก็เปิดดูข้างในมันมีอะไรแล้วก็ลักษณะพูดคุยกับกลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกันค่ะ
หลังจากนั้นเปิดดูเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้หญิงร่างทวมคนนี้
ยื่นให้กับผู้หญิงที่มาด้วยกันสวมเสื้อสีน้ำเงิน
สวมเสื้อสีน้ำเงินก็เอามารับมาแล้วก็มาเปิดดู
และหลังจากนั้นค่ะเอาไปเลยไปด้วยกันเลย
แยกย้ายกันขึ้นรถเก๋งมีทั้งสีขาวมีทั้งสีน้ำเงิน
คือเขามาด้วยกันแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วคนสุดท้ายที่ถือคือผู้หญิงที่สวมเสื้อสีน้ำเงิน
คนที่ทำกระเป๋าสตางค์หายค่ะเธอเอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะเธอบอกว่าคลิปคลิปนี้
ลืมกระเป๋าสตางค์อยู่ในห้องน้ำปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองราชบุรี
เงินในกระเป๋าเธอบอกไม่เสียดายแต่อยากได้เอกสารในกระเป๋าคืนมันเยอะ
ฝากหน่อยคนที่เก็บไปช่วยเอามาคืน
คืนที่เดิมนั่นแหละที่ปั๊มน้ำมันที่คุณเอาไปนั่นแหละ
รวมถึงเอาไปคืนก็ได้ให้กับตำรวจที่สพเมืองราชบุรี
ใครเราจะเอาไปคืนที่ตำรวจล่ะเอาไปแล้วแบบนั้นนะแล้วแจ้งความไว้ด้วยเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
อย่างที่เราบอกเราเตือนแหละเข้าห้องน้ำอย่าลืมนะคะ

ใช่สำรวจตรวจสอบให้รอบครอบนะคะ